อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่เขาบอกว่าชีวิตจริงบางทียิ่งกว่าละครยิ่งกว่านิยายอีกนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งหายตัวไปจากบ้านที่กาลสินหายไปนานเกือบสองปีค่ะ
ญาติเนี่ยพยายามตามหาจนเริ่มจะถอดใจกันแล้ว
แล้วอยู่มาวันหนึ่งญาติคนนึงค่ะเดินเดินอยู่ริมถนนนี่แหละ
เฮ้ยบังเอิญเจอแล้วจำได้ว่านี่ญาติเขาที่หายตัวไปนี่
เลยกลับมาพบกันอีกครั้งนึงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่ยี่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
นางสาวปัญจมาเขาเป็นคนที่แม่ค้าขายของอยู่ใกล้โรงพยาบาลรถไฟถนนนิคมมักกะสันเนี่ย เดิน
เดินอยู่ก็เจอชายเร่ร่อนสติไม่ดีเดินผ่านมามองหน้าไปก็เอ๊ะนี่ญาติเราที่หายตัวไปนานมากแล้วนี่นะ
เธอเดินเข้าไปคุยด้วยนะญาติเธอเนี่ยจำชื่อตัวเองได้แต่ไม่ยอมให้เธอเข้าใกล้เลย
เนื้อตัวเนี่ยมอมแมมเลยแล้วก็ญาติคนนี้เนี่ยมีอาการทางประสาทค่ะ
เธอก็เลยรีบขอความช่วยเหลือจากสถานีวิทยุจสร้อย
เพราะว่าญาติเธอเนี่ยพอไม่ให้เข้าใกล้ปุ๊บก็เดินหนีไปเลยมุ่งหน้าไปทางประตูน้ำ
พอแจ้งจสร้อยไปแล้วเนี่ยนะคะนายมานพตุ้มเงินเจ้าหน้าที่อาสาสมัครพระรามเก้าแปด
ก็เลยรีบนำทีมไปช่วยเหลือก็ตามหากันในระแวกใกล้เคียง

ยืนอยู่บนสะพานลอยที่แยกมิตรสัมพันธ์
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันเกลี้ยกล่อมอยู่พักใหญ่เลยนะคะ
กว่าจะพาตัวลงมาได้อย่างปลอดภัย

ผมก็เลยทำเป็นมองอยู่แกไปดูว่าแกดูอะไร
แกก็หันมาแกก็ยิ้มแล้วแกก็ชี้ให้ผมดู
ผมก็เลยพยายามขยับตัวหามุมจังหวะที่จะล็อกแก
ก็ขยับจากด้านซ้ายไปจนมุมด้านขวาได้
แล้วก็ล็อกสอดแขนเข้าไปล็อกในแขนแกไว้

แล้วพยายามคุยกับแกพยายามที่จะพาลงข้างล่าง
พอดีหลานชายครับหลานชายที่มาจากชนบุรี
ชื่อชื่อเล่นที่เขาเรียกกันกระต่ายกระต่าย
ขึ้นไปคุยกับลุงลุงจำคนนี้ได้
ลุงทักบอกว่ากระต่ายเหรอ
ก็ เลยเดินล็อกแขนข้างซ้ายลงมากับผม

หลานชายมาแล้วจำหลานคนนี้ได้

ซึ่งหลานก็บอกกับทีมนายมานพเลยนะว่า
ดีใจมากเลยที่เจอคุณลุง
หายมาสองปีแล้วครอบครัวพยายามตามหาแทบตายเลย
ไม่มีใครคิดเลยว่าจากกาลสินจะหลุดมาถึงกรุงเทพอะค่ะ
จนกระทั่งนางสาวปัญจมาขายของอยู่แล้วเห็นแล้วจำได้

เออก็ยินดีด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้